ปรากฏว่ามันไม่ชินที่มั้งมิ้น
มันหนีออกจากตรงที่เลี้ยงมันไว้ในคอก

วิ่งขึ้นถนนปรากฏว่าไปโดนรถชน

นี่คือสภาพของกระบือหรือควายเนี่ย

กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงครับ

หายใจน้อยแผ่วแล้วเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าขาหลังของมันหักทั้งสองข้างครับ

นะฮะคงไม่มีแรงแหละ

เมตรที่สิบสองหมู่สี่ตะบนหนองบอนแดง

โตโยต้ารีโวสี่ประตูสีขาว

คนขับกับผู้โดยสารเนี่ยบาดเจ็บ
คือหลังจากรถชนกระบือเสร็จแล้วเนี่ย
แรงกระแทกทำให้นางสาวปรียาพร

อายุยี่สิบเก้าปีคนขับรถกระบะ
จุกแน่นหน้าอกหายใจติดขัด

ต้นคอเนี่ยปวดนะฮะแล้วก็

สอบถามนางสาวปรียาพรเล่าบอกว่า
ขับรถมาตามทางมุ่งหน้าจะกลับกรุงเทพ
มหานครไอ้ตรงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นทางโค้งนะแล้วค่อนข้างจะมืด

วิ่งตัดหน้าแบบกระชั้นชิดเธอบอกเธอเบรกไม่ทัน

จังแค่ไหนจังถึงขั้นถุงลม
มันระเบิดมันทำงานอะนะฮะ

พุ่งเข้าป่าอ้อยที่คุณผู้ชมเห็นไป
นะฮะพอตั้งสติได้

แล้วก็บาดเจ็บด้วยถูกถุงลม

ถ้าไปชนเสาไฟไม่รู้จะจบยังไง
ขับทางตรงนี้ค่ะแล้วควายอยู่ก็ ข้ามทางมา ข้ามข้ามเกาะกลางมา
ด้านขวามือ ครับ แล้วเราก็เบรกไม่ทันแล้วก็เลยชนจังๆพอชนเสร็จแอร์แบ็กมันทำงาน แอร์แบ็กก็ เลยมองทางไม่เห็น

แล้วก็เอาลงข้างทาง

แต่หนูไม่รู้ว่าชนกี่ตัว

คืออยู่ๆหนูเข้าโค้งก็คือเข้ามาไม่ได้เร็วมาก

อยู่เลนขวาใช่ไหมอยู่มันก็คืออยู่ก็โผล่มาเลย

มาจากฝั่ง ฝั่งเดียวกันกับพี่ใช่ไหม ฝั่งฝั่งเนี้ยค่ะ

รู้สึกแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกเนาะ
นายดัชกรชัยวุฒิอายุสามสิบสี่ปี
เขามาเข้ามาดูควายที่นอนบาดเจ็บอยู่

นี่แหละมันเป็นควายที่เขาเพิ่งจะรับมาเลี้ยงวันนี้

ช่วยกันระดมทุนถ่ายชีวิตมัน
โอ้โหรอดมาจากโรงฆ่าสัตว์ได้

คือเขาเนี่ยเขาบอกรับหน้าที่เลี้ยง
เพื่อขยายพันธุ์เท่านั้น

มันเพิ่งจะมาออกจากคอกได้ไม่ถึงวัน

ตัวคาดว่ามันคงยังไม่คุ้น

จึงเดินออกจากคอกแล้วตะเลิศข้ามถนน

เบื้องต้นคนเลี้ยงช่วยกันย้าย
มันไปที่คอกรอสัตวแพทย์

สอบสวนทั้งคนขับรถกระบะและเจ้าของควาย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่คอกเลี้ยงควาย
ตรงนี้นี่พวกนี้ที่มันอยู่เนี่ย
ที่ตะบนหนองบอลแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะ

ตัวที่โดนรถชนที่อายุปีนึง

ไม่รอดกลับมาได้ห้าชั่วโมงมันตายเลย

ขาหักสองข้างแล้วข้างในน่าจะช้ำหนักเลย

นายดัชกรพาทีมข่าวไปดูจุดที่ควายเนี่ยหลุดนะฮะ
คือจริงตรงนั้นเนี่ยมีรั้วกระแสไฟอ่อนนะ
ติดตั้งเอาไว้แล้วแต่คาดว่าไอ้เจ้าตัวที่ตาย

แต่มาตายเพราะถูกรถชนอะ โอ้ควายมันก็มีเคราะห์มีกรรมของมันเหมือนกันนะ ค่ะ เออนั่นน่ะสิ เอาไปพักอยู่ที่บ้าน ฉีดยาแก้อักเสบ
แต่คือว่าเขาเป็นเยอะครับ
ข้างในขาหักข้างในซี่โครงหัก
น่าจะตับน่าจะแตกข้างในครับ

ประมาณ สักประมาณห้าหกชั่วโมงเนี่ยครับ

อันนี้มอบมอบให้เขาไปแล้วครับ
มอบให้กับทาง ทาง

เราก็ต้องตามตามกฎหมายเขาแหละครับ

นายดัชกรบอกว่าก็ยังไม่ได้รับการติดต่อ
นี่สิเขาเป็นคนเลี้ยงเนี่ย

แล้วซากควายที่ตายเขาทำยังไง

ไปไปชำแหละไปเป็นอาหารซะ